คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะ
มาเริ่มต้นกันที่สองศิลปินสายเลือดลิเกนะคะ
พี่เอชายามิชัยและคุณแอนมิดชัยนะคะ
ที่ได้ร่วมกันนะคะแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
บทเพลงที่มีชื่อว่าพระผู้บรรลุการค่ะ
ตะวันดับ ลับแสงที่ปลายฟ้า ส่งเสด็จพระยาตราสู่ฟ้าใส
ริยะ ยังสว่างที่กลางใจ
ให้สุดท้ายแห่งคำสอนไม่เปล่าสู
บทเพลงพระผู้บรรลุการขับร้องโดยสองศิลปินสายเลือดลิเกนะคะ
อย่างเอชายามิดชัยและแอนมิดชัย
เพื่อเป็นการน้อมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประพันธ์คำร้องโดยพระธีรพันธ์ธีรโพธิ
หรือพระอาจารย์กวงลอพิบูลนะคะ
ซึ่งทางด้านสองศิลปินผู้รับหน้าที่ถ่ายทอดเสียงร้อง
ต่างก็รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน
ที่มีต่อปวงชนชาวไทยมาตลอด แปดสิบ ปีแห่งการครองราชนั่นเองค่ะ
แห่งคำสอนไม่จากไปแล้วพระผู้บรรลุการ
จะทานล้นฟ้า ท่วม

มิตินั้นพรากกายให้จากไป
มิอาจพรากสายใย แห่งไมตรี
โดยบทเพลงพระผู้บรรลุการนะคะ
เคยขับร้องโดยนักร้องหนุ่มเก่งทัชยะ
ร่วมกับกลุ่มศิลปธรรมในวาระร้อยเก้าวัน
การพระศพ สตมวานสมโพธิปูชนีย
คีตา ศิลปะบรรณาการ ร้อยเก้า วัน
การพระศพสมเด็จพระยานสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ณลานหน้าตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหาร
เมื่อช่วงเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อย

ถือว่าเป็นบทเพลงที่ถูกขับร้อง
และถูกถ่ายทอดด้วยหัวใจของสองพี่น้องสายเลือดลิเกนั่นเองนะคะ